จังหวัดเชียงใหม่ ไปดูนะครับพี่ๆกู้ภัยนะฮะเข้าไปช่วยแมว ค่ะ
แมวอยู่ในบ้านจริงเป็นสิบตัวนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วไฟมันไหม้ไหม้ชนิดที่ว่าเจ้าของช่วยตัวเองได้
แต่ช่วยแมวไม่ทันแล้วล่ะครับ
เคยเห็นปั๊มหัวใจแมวไหมปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจฮะ
แต่ดูมันจะแข็งไปแล้วนะพี่
ทันไหมเนี่ยทันไหมกี่ตัวหลายตัวด้วยใช่ไหมคุณนัทพงศ์
ตัวครับคือจริงมีอยู่สิบ
แต่ที่เรารายงานข่าวได้เนี่ยเจ็ดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ช่วงนี้ครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ
ช่วยกันปั๊มหัวใจแมวที่เพิ่งออกมาจากกองไฟ
ในเหตุการณ์ไฟไหม้ทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้เจ็ดตัวครับ
แต่แมวแต่ละตัวอ่อนแรงแย่แล้วล่ะสำลักควันเหมือนคนเรานี่แหละ
บางตัวมีร่องรอยถูกไฟไหม้โอ้โหประถมพยาบาลกันใหญ่แล้วครับ
แล้วก็ส่งแมวไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์เล็ก
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีแมวรอด สี่ตัวครับ
แล้วตายเจ็ดตัวครับคุณวรพรคุณผู้ชมฮะ
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าโอ้โหตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิด
มาจากหน้าบ้านเขาก็ตกใจได้ยินเสียงระเบิดบึ้มใช่ไหม

ไฟข้าวของบนล่างพังหมดฮะ
นี่ครับบ้านหลังเกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์ครับ
ไปที่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ชัยภูมิครับ

ท่านนั่งร้องไห้มองดูไฟไหม้บ้าน

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีไฟไหม้บ้านเรือนที่หมู่เก้า

โอ้โหเหลือแต่นี่เหลือแต่ต่อ อะ ไปหมดเลยจริงจริงอะ
ถ้าเวลาเด็กได้ยินบอกเหลือแต่ต่อเหลือแต่ต่อเป็นยังไง
นี่แหละครับเหลือแต่ต่อเป็นแบบนี้นะฮะ
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านไม้ยกสูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งเมตร

โอ้โหมันก็ไหม้อย่างดีอะสินะครับ
นางทองมีสุขจันทร์ท่านอายุแปดสิบสองแล้วท่านเล่าทั้งน้ำตา
บอกบ้านหลังนี้อยู่กับลูกอายุ๕๓

ขณะเกิดเหตุคุณยายนั่งเล่นอยู่บ้านข้าง
ลูกชายวิ่งไปบอกแม่ไฟไหม้

ได้แต่มองไฟไหม้บ้านตัวเองไปต่อหน้าต่อตา
ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่ร้องไห้ร้องไห้ไป
ของอะไรก็เอาออกมาไม่ได้สักชิ้นเดียว
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะมาจาก
ถ้ามีบึ้มอย่างนี้อาจจะไฟฟ้ารัดวงจร
นะครับแล้วเป็นบ้านไม้เก่าด้วยแล้วบ้านก็โอ้โหเป็นเชื้อไฟอย่างดีนะ
หลังเกิดเหตุอบตนายางกลักเนี่ยก็มาช่วยเหลือ

เราไปที่สมุทรประการเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาบ้าง
กับอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูคลองด่านเนี่ย
ไปตรวจสอบเหตุไฟไหม้โรงงานทำฟองน้ำที่นอนเก่า

โน่นแหละครับร้านรับซื้อของเก่าที่อยู่ติดกัน
ทาวน์ฮาวส์ที่อยู่หลังโกดังหายไปเจ็ดห้อง

นะครับแล้วก็บ้านเรือนได้รับความเสียหายรวมแล้วเก้าหลังครับคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยตำรวจสภคลองด่านก็เชิญ

เจ้าของร้านที่ถูกไฟไหม้มาสอบปากคำ
เจ้าของร้านก็บอกว่าน่าจะไฟฟ้ารัดวงจรแหละคุณตำรวจ
เนื่องจากในโกดังมันไม่มีใครอยู่หรอก
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ส่วนนางกาญจนาหมื่นสำแดงเพื่อนบ้านบอกว่า
บ้านฉันอยู่ข้างพังหมดประเมินความเสียหายไม่ได้
นะฮะส่วนสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้นะครับ

อยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่แล้วก็เก็บวัตถุพยานครับ
นี่แหละค่ะ รวบรวมมาให้ดูนะคะ
ไฟไหม้ถี่ในหลายพื้นที่เลยช่วงนี้
ช่วงนี้ระวังเลยค่ะเพราะว่าอากาศก็แห้งด้วยนะคะ
แล้วก็เดิมก็คือไฟฟ้ารัดวงจรเลยค่ะ